หนักมาต่อกันที่ฟุตบอลกันบ้างดีกว่าค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะลงแข่งขันกันแล้วนะคะ
วันนี้ก็มีการแถลงข่าวความพร้อมก่อนเกมการแข่งขันซึ่งทั้งสองทีมก็บอกว่ามั่นใจว่าจะเก็บชัยชนะ
แต่ที่น่าเสียดายก็คือเจชนะทิพย์สงกระสินสุดท้ายก็ไม่สามารถลงสนามได้
เพราะว่าเรื่องของอาการป่วยแล้วก็มีอาการบาดเจ็บด้วยนะคะ
ซึ่งการแถลงข่าวค่ะที่โรงแรมมันดาเลนะคะทีมชาติไทยก็มีมิรวานวายวัชหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะคะ
แล้วก็กวินธรรมศาจานันทร์ผู้รักษาประตูมาร่วมแถลงข่าว
ส่วนทางเมียนมานะคะก็นำมาโดยเฮดโค้ชชาวเยอรมันค่ะโกเซเซ่นะคะแล้วก็กัปตันของทีมก็คือยานอ่องจอค่ะ
โดยรายวัชก็บอกนะคะว่าเกมนี้ทีมชาติไทยเน้นเต็มที่เพื่อที่จะเก็บชัยชนะให้ได้
แม้ว่าจะเป็นเกมอุ่นเครื่องนะคะแล้วก็จะพิสูจน์เกมลุกของทีมด้วย
เพราะก่อนหน้านี้ส่วนมากก็จะเน้นเกมรับ ส่วนกรณีของเมสซี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์ก็จะไม่ได้ลงสนามเนื่องจากว่ายังมีอาการไข้เล็กน้อยแล้วก็มีอาการบาดเจ็บ
กล้ามเนื้อต้นขาด้วยแต่อย่างไรก็ตามก็มีผู้เล่นคนอื่นที่สามารถทดแทนได้
ส่วนกวินธรรมศาจานันท์ก็เปิดเผยนะคะว่าเมียนมาเป็นทีมที่ แข็งแกร่งยามเล่นในบ้านค่ะ
แต่ว่าเท่าที่ผ่านมาทีมไทยก็เล่นได้ดีนะคะก็มั่นใจเหมือนกันว่าจะเป็นเกมที่ทั้งสองทีมได้รับประสบการณ์อย่างเต็มที่ค่ะ
คือพม่าก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งอีกทีมหนึ่งนะครับผมซึ่งทุกครั้งที่เจอก็สนุกสนุกทุกครั้งนะครับ
แล้วก็คือมาเล่นที่บ้านเขาก็ สภาพแวดล้อมก็ค่อนข้างที่จะเป็นของเขาทั้งแฟนบอลทั้งอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วก็
คือผมว่าก็จะเป็นเกมที่สนุกอีกเกมหนึ่งพรุ่งนี้นะครับผมซึ่ง พวกเราไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่ได้รับหน้าที่ลงไปทำหน้าที่ในสนามเนี่ยก็
ก็จะทำเต็มที่แล้วก็สู้เพื่อประเทศไทยแน่นอนครับผมทางไทยรัฐทีวีก็ก็ถ่ายทอดสดนะครับผม
ก็เวลาไทยน่าจะทุ่มหนึ่งครับก็ยังไงพวกเราก็จะทำเต็มที่เพื่อแฟนบอลชาวไทย
เพื่อทีมชาติไทยแน่นอนครับผม ส่วนเกิร์สซีเซ่นะครับโค้ชของทางเมียนมาก็บอกว่าทีมไทย
แกร่งสุดในอาเซียนอยู่แล้วแต่ว่าหาวิธีการในการรับมือเตรียมตัวอยู่
ติกก็ยังบอกอะไรไม่ได้แล้วก็อยากให้รอชมวันพรุ่งนี้
ผู้ตัดสินจะใช้นะครับ เป็นชาวกัมพูชา ค่ะ
แล้วก็ทีมชาติไทยจะใส่ชุดสีดำล้วนผู้สาประตูชุดสีเขียวเมียนมาสวมสีแดงทั้งชุด
บัตรเข้าชมการแข่งขันขนาดนี้จำหน่ายไปแล้ว สามพัน ที่นั่งแต่คาดว่าวันพรุ่งนี้
แฟนบอลเจ้าถิ่นก็จะแห่มาซื้อกันแล้วก็จะเต็มความจุสามหมื่นที่นั่งบัตรนะครับ
ในโซนมีหลังคาราคา สามพัน จาร์ดหรือว่า เจ็ดสิบห้า บาท ส่วนโซนอื่นเนี่ย สองพัน จาร์ดหรือว่า ห้าสิบ บาท
บัตรไม่แพงนะ ครับ น่าใช่ ซึ่งกรณีของเมสซี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์
กองกลางของทีมชาติไทยนะคะแล้วก็มาเนลทอมเบียกองหลังค่ะถอนตัวจากทีมชาติไทยแล้ว
ในกรณีของเจเนี่ยนะคะก็เป็นไข้มาก่อนหน้านี้ซึ่งเจ็บคอมากขึ้นแล้วก็มีอาการต่อมน้ำเหลืองโตเล็กน้อยด้วยค่ะ
ก็คือคออักเสบนั่นแหละนอกจากนี้ก็ยังมีอาการกล้ามเนื้ออักเสบบริเวณต้นขา
ทีมแพทย์กับสตาฟโค้ชก็เลยลงความคิดเห็นพร้อมกันนะคะว่าให้ถอนตัวออกจากเกมอุ่นเครื่องทั้งสองนัด
ก็คือกับเมียนมาแล้วก็เคนย่าเพื่อกลับไปพักฟื้นฟื้นฟูร่างกายที่ประเทศไทยให้อย่างเต็มที่ที่สุด
จากว่าภรรยาที่อยู่ที่ไทยคนเดียวมีกำหนดที่จะคลอดลูกเช้าวันพรุ่งนี้
แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็จะกลับมาสมทบกับทีมอีกครั้งในช่วงเช้าวันที่ เจ็ด ตุลาคม

เสียดายนะเจนี่บอกฝันร้ายที่เมียนมาสุดท้ายก็ยังไม่ได้ลงอีก

แต่ดีแล้วครับเพราะว่าไปเล่นเจลีกดีกว่านะครับ
คือสองเกมนี้ถามว่าสำคัญไหมสำคัญกับทีมชาติ
แต่ก็มีโอกาสให้เราได้ลองตัวใหม่ด้วย

ดัสกรนัดที่สองจะไม่เล่นกับชนะทิพย์ในนามทีมชาติ

ชนะทิพย์เป็นดาวรุ่งดัชกรเป็นจอมทัพตัวหลัก

แต่ว่าครั้งนี้ทุกคนอยากดูแต่ไม่ได้ดูไม่เป็นไรนะครับ

ถ้าดัชกรยังมีโอกาสรับใช้ทีมชาติต่อ
สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนะคะย้ำกันอีกครั้งวันพรุ่งนี้ค่ะ
ไทยเยือนเมียนมานะคะเข้าสัญญาณ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
เกมการแข่งขันเริ่ม สิบเก้า นาฬิกา
เริ่ม สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่เข้าสัญญาณถ่ายทอดสด